ช่วงโหราแซบ by หมอปูโลกเบี้ยว นักพยากรณ์
กลับมาช่วงนี้นะคะมาลุ้นกันต่อเลยค่ะ
สำหรับดวงของโชคชะตาของแต่ละคนนะคะ

ต้องบอกว่าช่วงสัปดาห์นี้สิ สิบแปด เมษายนจนถึง ยี่สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ

กันยายน ก่อนที่จะ

ไอ้ที่เราดูกันเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สถิติ
มันอาจจะเกิดกับคุณหรือไม่เกิดก็ได้
เพราะว่าบางคนนะไปดูไปดูทีวีดูอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าอุ๊ยเนี่ยคนที่เกิดเดือนนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้

ซึ่งเขาให้ระวังตัวไว้เฉย
ใช่คืออย่างนี้คนเราเนี่ยมีวันเดือนปีและเวลาเกิดที่แตกต่างกัน

เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความแตกต่างกัน
มีรายละเอียดต่างกันไปตามการตกฟากลักษณะต่างนะ
นะ แต่นี่เป็นภาพรวมนะ

ถ้างั้นมาอัปเดตกันต่อที่เดือนกันยายนค่ะ

กันยายนเนี่ยมันเป็นเรื่องของ
เออเหมือนต้นร้ายปลายดี
หรือว่ามีเรื่องแย่ก่อนแล้วดี

เพราะฉะนั้นบางทีมันเหมือนกับแย่เลยอะ
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนคนนั้น

อ๋ออย่าไปตื่นเต้นตกใจ

ไอ้เรื่องไม่ดีนั่นน่ะมันกลับพลิกกลายเป็นเรื่อง

เป็นเรื่องที่ช่วงนี้มีเงิน

ความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่

เป็นมือที่สามแต่ดันดี
ไม่ดีแต่ดีอะ เข้าใจ คือถ้าเราเป็นมือที่สามแล้วมันจะดีเหรอ มันไม่ดีไงแต่ปรากฏคนคนนั้นมีความสุข อะ ถูก ไม่รู้ว่า อันเนี้ยไม่ดีแต่ว่าบอกแล้วไง ไม่ดีหรอกค่ะบาปค่ะ ฉันก็มาตบให้เลยนะคะ ไม่ดีไม่ดี
เหมือนไม่ดีแต่ดีสำหรับคนคนนั้นอ่าแต่ทีนี้เนี่ย

ความสุขชั่วคราว อ่าถูกต้อง ยังไงก็ต้องเจ็บ หักห้ามไว้อย่าทำ เอาวัน
ถึงอะไรนะเมื่อกี้กันยาแล้วอะไร กันยาตุลา ตุลาคม
เรื่องของความรวดเร็ว ความรวดเร็วยิ่งกว่าจรวดเร็ว

งานอะไรที่แบบว่าด่วนเร่งเนี่ยมักจะมา

มันก็ดีไงแต่บางคนแบบว่ามันทำไม่ทันไง
ของเก่าก็ยังไม่เสร็จของใหม่มาอีกแล้วอะไรอย่างนี้

ก็คือไหลออกมากกว่าเข้า
ก็คือมีค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ที่เข้ามา
มันจะไหลจังเลยทั้งที่ไม่ได้รับเชิญ
ก็คงเป็นการที่แบบว่างานเข้ามาแล้วเราต้องลงทุนไปก่อน

รวดเร็วทันใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก
หรือว่ามันมีอาการประมาณว่า
พอเลิกกับคนนี้ปุ๊บคนใหม่ก็เข้ามาทันที
ไปชาวพฤศจิกายนรออยู่แล้วค่ะ
ศจิกายนนะคะโชคดีมาก
มักจะมี
ตั้งแต่ฟังมาเนี่ยรอเดือนที่โชคดีอยู่
โชคดีที่มีผู้หลักผู้ใหญ่รักและเมตตา
เพราะฉะนั้นสมมุติจะทำอะไรมีปัญหาอะไร

เรื่องเงินก็เหมือนกันมีปัญหาก็วิ่งเข้าหาผู้ใหญ่
สถาบันการเงินยินดีต้อนรับให้คุณเป็นหนี้

แดน อ่าเป็นเป็นรักที่เรียกว่ารักจากต่างต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างวัยกัน อย่าต่างดาวแล้วกัน เดินทางลำบาก ตอนนี้ชาว
ธันวาคมรออยู่เมื่อไหร่ถึงตาเขา อ๋อธันวาคมเป็นเรื่องของการทำงานเป็นหมู่คณะ
ทำงานเป็นกลุ่ม

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะแบบว่าอาจจะเครียดหรืออาจจะแบบว่า
พึ่งพาเขาไม่ได้ต้องทำเพียงคนเดียว

ใช่ทั้งที่จะต้องทำร่วมกัน

อืมในในช่วงสัปดาห์นี้นะ

ก็ต้องแบกรับแล้วก็ต้องใช้เงินเช่น

คือใช้เยอะกว่าปกติ

เช่นอะไรที่เสี่ยงอย่าเสี่ยง ใช่ส่วนเรื่องของ ธันวาอย่าเสี่ยง
ทันวาอย่าเสี่ยงโอ้โฮ
จะทำให้เราถ้าเราเป็นคนที่ไม่รู้จักวางแผนให้ดี

เงินก็เหมือนกันมีรู่ทางในการทำมาหาเงินเพิ่มขึ้น
ส่วนเรื่องของความรักอันนี้ต้องระวังนิดนึง

เพราะมันเป็นเรื่องของเพิ่มหรือขยาย

หรือว่ามีอยู่แล้วก็อาจจะมีกิ๊กเพิ่ม

ใช่แปลว่าบังเอิญมีเสน่ห์

เดี๋ยวตอนนี้พักแป๊บนึงไปทำใจก่อน

สำหรับเดือนกุมภาและมีนายังรออยู่นะคะ
สำหรับใครที่แบบว่าเกิดเดือนกุมภามีนา
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตดวงกันค่ะ
ใช่แล้วเรายังมีประเด็นแซ่บกันด้วยนะคะว่า

ในช่วงนี้มีเกณฑ์ปากพาจน

ถ้าอยากรู้วิธีมีวิธีแก้ไขด้วยนะ